เปิดประเด็นมาข่าวแรกนี้ฉันก็กลัวจะแสบปากแล้วล่ะ
เพราะว่าเล่าไปมันต้องมีแต่ความเผ็ดแน่นอนนะฮะ

ดราม่าแย่งห้องแต่งหน้าระหว่างสองสาวซุปตา

อีกฝั่งหนึ่งชื่อเป็นฟรุตตี้
ทายกันสิว่าวงการนี้จะเป็นใครใครใครใคร
คิดถึงออกฟุตตี้เต่าประเด็นพุ่งไปที่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบดิฉันใบ้ให้ก่อน
เหตุเกิดนะในงานประกวดเวทีหนึ่ง
เมื่อสองดาราสาวสุดแซ่บถูกจ้างไปร่วมงานอีเวนต์
และขอผู้จัดงานให้แยกห้องส่วนตัวค่ะ
แต่มันเรื่องมาเดือดขึ้นคุณเมื่อน้องฟรุตตี้มาถึงก่อน

ไปเข้าห้องที่ต้องเป็นของน้องของเหลว
ฟังแล้วคิดตามไปด้วยคิดตามไป
และต่างฝ่ายก็ต่างยืนยันว่าฉันไม่ย้ายห้อง

ด้านน้องของเหลวค่ะก็เลยโกรธจัดถึงขั้นหายตัวไปหลายชั่วโมง
ร้อนถึงทีมงานตามหาตัวกันให้ควักเลยทีเดียว

สุดท้ายค่ะพองานผ่านไปก็ไม่มีการถ่ายรูปร่วมเฟรม
เรียกง่ายว่าไม่อยากจะอยู่ร่วมชายคาในเฟรมเดียว

ในข่าวยังบอกใบ้นะคุณถึงสาเหตุที่น้องของเหลวกับน้องฟรุตตี้
ว่าที่เขาสองคนมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้
เพราะว่าเคยมีแฟนคนเดียวกัน

คุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยดิฉันยังไม่พูดชื่อก็เดากันไปก่อนนะคะ

งานนี้ชาวเน็ตก็เลยสวมวิญญาณนักสืบให้วุ่นคุณค่ะ
ไล่ตั้งแต่ปริศนาชื่อนะว่าเคยมีแฟนคนเดียวกันจะเป็นใครล่ะ
แล้วก็ไปงานประกวดเวทีเดียวกัน
สืบไปสืบมานี่แหละหลายเสียงก็เคาะกันมาว่า
หรือจะเป็นแตงโมนิดากับน้ำชาชีระนัทค่ะ

น้องของเหลวคือน้ำชาอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่านอกจากชื่ออย่างที่บอกไปแหละแหมมันเข้าเขาซะเหลือเกินนะฮะ
แถมยังเคยเป็นแฟนกับหนุ่มไฮโซก็คือกล้องการุณ
คือมีแฟนคนเดียวกันเนี่ยแฟนเก่าคนเดียวกันนะจ๊ะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอสอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวยกหูไป

ผู้จัดการคุณแตงโมนะคะก็ได้รับคำยืนยันมาว่า
ทั้งสองมาร่วมงานเดียวกันจริง
แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างที่เป็นข่าวนะฮะ
คนที่ไปเต้าข่าวเนี่ยเอามาจากไหนเขาว่าไปอย่างนี้
พอไปถามฝั่งสาวน้ำชาก็ได้รับคำตอบมาแบบนี้ค่ะว่า
น้ำชายังไม่ขอตอบตอนนี้
รอพูดให้ฟังพร้อมกันทีเดียวในงานอีเวนต์
ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่

คนละม้วนอีกแล้วถ้าไม่มีอะไรน้ำชาก็ต้องตอบมาสิว่าไม่มีอะไรใช่ไหม

แต่แตงโมบอกไม่มีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฟังแบบนี้แล้วคุณเคลียร์ไหมไม่รู้ดิฉันยังไม่เคลียร์นะฮะ

ทำไมฝั่งน้องของเลวหรือว่าน้องน้ำชาเนี่ยนะไม่ปฏิเสธมาเลยล่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงมีคำตอบในใจแล้วล่ะตอนนี้
หรือว่ายังไงดีปล่อยให้ไปติดตามในงานอีเวนต์ต่อไปอย่างนี้เหรอคะ
ต้องติดตามเจอน้ำชาเมื่อไหร่เนี่ยก็เรียกมาสัมภาษณ์ให้เราได้รู้หน่อยละกัน ใช่ค่ะ